ผมพาไปดูเรื่องราวชะตากรรมชีวิตของเด็กห้าขวบกันหน่อยครับ
พลเมืองดีทนไม่ไหวฮะเพราะว่าสงสารมาก
เด็กคนนี้อยู่กับพ่อแท้อยู่กับแม่เลี้ยง
แต่เหมือนกับว่าตกนรกทั้งเป็น ดูบาดแผลแล้วกันคุณผู้ชมครับ ค่ะ

คุณมิ้นคุณผู้ชมครับร่องรอยบาดแผลที่เห็นช่วงหลังเนี่ย
เป็นรอยจ้ำเป็นรอยปืดเนี่ยน้องถูกทำร้ายถูกทุบตี
คือเนี่ยลักษณะเหมือนคนถูกเขี้ยนตีย้อนกลับไปเหมือนสมัยยังไม่เลิกธาตุอะค่ะ
แล้วเชื่อไหมครับน้องอายุห้าขวบเด็กห้าขวบเท่านั้นนะครับ
จากที่เคยร่าเริงทุกวันนี้เก็บตัวเงียบถามอะไรไม่ค่อยคุยไม่สูงสิง
ไม่อยากอะไรเลยเหมือนเป็นเด็กเก็บกฎ เพราะว่าถูกกระทำรุนแรงแบบนี้
เลยเป็นเหตุทำให้พลเมืองดีทนไม่ไหวแจ้งตำรวจโรงพักสภ.เมืองสมุทรปราการครับ
บอกว่าตำรวจตำรวจต้องช่วยแล้วแหละเด็กผู้ชายอายุเพียงแค่ห้าขวบถูกพ่อแท้
อายุ ยี่สิบห้า แล้วก็แม่เลี้ยง ซึ่งก็อายุ ยี่สิบ ต้นๆครับ
ทุบตีทำร้ายร่างกายเป็นประจำจนเด็กมีรอยเขียวช้ำ
นี่แค่ที่หลังนะคุณผู้ชมคุณมิ้น จริงๆแล้วมีบาดแผลอีกเยอะบนร่างกาย ค่ะ
แต่เราคงไม่สามารถจะเปิดให้คุณผู้ชมดูได้ทั้งหมด
ที่หน้าเอ่ยตามเนื้อตามตัวมีทั้งแผลเก่ามีทั้งแผลใหม่
ที่สำคัญแผลในใจเด็กที่มัน เกิดขึ้น ค่ะ
ตุลาคมที่ผ่านมาครับอันนี้พลเมืองดีแจ้งนะ
บอกว่าพฤติกรรมที่ เห็นแล้วก็รับรู้จนกระทั่งต้องแจ้งตำรวจ
น้องผู้ชายคนนี้อายุห้าขวบ ถูกพ่อแท้
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับพ่อแท้ใช้กำปั้นต่อยหน้า
พ่อแท้นะครับ แล้วเหมือนแท็กทีมกับแม่เลี้ยง
แม่เลี้ยงใช้ไม้แขวนเสื้อกระหน่ำตีตามเนื้อตามตัวเด็ก
เด็กก็ร้องไห้กระจองงอแงครับ

นี่ขนาดไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานแท้

แล้วดูครับเวลาเด็กเขาให้การกับเจ้าหน้าที่

ด้วยความที่เขาเป็นเด็กจะมีกระบวนการ

ภาพ แล้วให้เด็กจิ้ม รูปอืม

โดนที่หน้า โดนที่หลัง

ในพื้นที่ตัวเมืองสมุทรปราการนะครับ
ก่อนหน้านี้เห็นว่ามีการแจ้งเจ้าหน้าที่ภายในห้องเช่า

เด็กก็ยังคงต้องเจอแบบเดิมเหมือนตกนรกทั้งเป็น
ชื่อก็บอกชัดแจ้งเรื่องไปไม่กี่วันก่อน
ปรากฏว่าพ่อเด็กกับปู่ของเด็กเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันไว้เลยฮะ
ชิงลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองสมุทรปราการไว้ก่อน
พ่อเด็กบอกว่าผมอยู่กินกับเมียใหม่อายุยี่สิบเอ็ดก็คือแม่เลี้ยงของเด็ก
อยู่กินกันมาได้หนึ่งปีสี่เดือนไม่จดทะเบียนนะ
และอ้างว่าคนที่ตีลูกผมไม่ใช่ผมนะคุณตำรวจ
เป็นเมียใหม่ของผมก็คือแม่เลี้ยง ทำไมอะแล้วทำไมแม่เลี้ยงต้องไปตีเด็กแบบนั้นน่ะ อืม อื
สาเหตุเพราะว่าลูกผมสนไม่เชื่อฟังแม่เลี้ยงเขาเลยอบรมสั่งสอน
แต่ถึงว่าจะมีพฤติกรรมแบบนี้ คุณผู้ชมคุณมิ้นฟังดีๆครับ ค่ะ
พ่อเด็กไม่ติดใจเอาความใดๆกับเมียใหม่ ก็คือแม่เลี้ยงที่ทุบตีลูกของเขา
ลูกในไส้อะฮะ บอกแค่ว่าเดี๋ยวผมกับเมียใหม่จะแยกเด็กไปอยู่แล้วกัน
เดี๋ยวแยกเด็กออกไปจากแม่เลี้ยงไม่ต้องอยู่กับเด็กแล้ว
เดี๋ยวให้ลูกผมไปอยู่กับปู่แทนไปอยู่กับพ่อของผมให้ปู่ดูแลลูกผมแทน
ผมรับไม่ได้เหมือนกันที่เมียผมมาตีลูกผมแบบนี้

รับไม่ได้ที่เมียใหม่ตีลูกแท้ของตัวเองเลยให้ลูกของตัวเองไปอยู่กับพ่อ

เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมฟังแล้วก็อาจจะรู้สึกแบบมันเจ็บในใจนะฮะ
ฟังตรงนี้แล้วจะเจ็บยิ่งกว่าเพราะเด็กบอกกับตำรวจว่ายังไงรู้ไหมครับ
พ่อก็ไม่ได้ตีหนูแม่เท่านั้นที่ตีเด็กก็บอกแบบนี้
แต่ว่าชาวบ้านพลเมืองดีเขาก็ยืนยันว่าพ่อแท้ก็เคยทำร้ายลูกนะ
ความจริงคือยังไงครับเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเนอะ ค่ะ
คุณติกิติศักดิ์นักข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปที่ห้องเช่า
เป็นลักษณะเหมือนกับอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งอยู่ในตัวเมืองสมุทรปราการนั่นแหละฮะ
ไปถามคนในอพาร์ตเมนต์เลยเขาบอกว่าอ๋อครอบครัวนั้นย้ายมาอยู่ที่นี่
ประมาณสักเกือบจะหนึ่งปีแล้วนะ ล่าสุด ยี่สิบเก้า ตุลาคมสัก เก้าโมงเช้า
เห็นพ่อของเด็กกลับมาที่ห้องแล้วเห็นแม่เลี้ยงเหมือนเดินเข้าไปเลย
รีบเข้าไปเพื่อไปฟ้องอะไรสักอย่างหนึ่งและสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้น
คุณนักข่าว พ่อของเด็กซึ่งเป็นพ่อแท้ๆเนี่ยก็ตีลูกในไส้ตัวเอง
นานอยู่สิบนาที สิบนาทีนะครับโดยที่เพื่อนบ้านเองก็ไม่รู้ว่า โอ้โฮ
ทำไมต้องตีรุนแรงและตีนานขนาดนั้นทั้งที่เด็กไม่ได้ดื้ออะไรเลย
ได้ยินเสียงแล้วก็เห็นภาพแบบนี้ มาตลอดแรมปีครับ
อยู่ที่นี่มาปีกว่าแล้วเจอแบบนี้มาแรมปีอะ
และการที่เด็กถูกเขี้ยนถูกตีแบบนี้บ่อยทำให้เด็กนิสัยเปลี่ยนไป
เหมือนเด็กเก็บกฎหวาดระแวงจิตตกเมื่อก่อนเด็กเขาร่าเริงเห็นรอยยิ้ม
ทุกวันนี้แทบจะไม่ได้เห็นเลยลองฟังครับ
ที่หนูแจ้ง แต่ก่อนหน้านี้จะเป็นแม่เลี้ยงจะตีตอนกลางคืน แต่เด็กบอกว่าพ่อไม่ได้ทำ ทำค่ะ หนูยืนยันว่าทำ ทำแต่เหมือนเด็กกลัวพ่อด้วย ไม่กล้าพูด เหมือนกับว่าตีเด็ก เพราะว่าฝั่งเพื่อนแม่เลี้ยงไปฟ้องอะไร อันนี้หนูไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนตรงนี้ตีแบบจนเด็ก ร้อง ร้องขอชีวิตเลยอะพี่
พ่อแท้ของเด็กเป็นคนที่มีความอารมณ์ร้อนมาก
ไม่มีไม่มีเหตุผลก็คือพอรู้ปุ๊บไม่ถามลูกว่าทำผิดไหม
ทำจริงไหมทำอะไรไหมตีอย่างเดียว
ตีแล้วก็คือไม่ได้มีการสั่งสอนลูกในตรงนั้น

ก็คงต้องตรวจสอบเรื่องนี้อย่างรอบด้าน
เพราะว่านี่เป็นมุมของเพื่อนบ้านนะฮะ
แต่พ่อของเด็กยืนยันแล้วว่าผมไม่ได้ตีลูก
มีแต่เมียผมที่ตีซึ่งเป็นแม่เลี้ยงของเด็ก

เดี๋ยวให้ลูกผมไปอยู่กับผัวก็แล้วกันจบปัญหาเรื่องนี้

ให้ครบทุกมุมจากทุกคนที่ถูกพูดถึง

เป็นลักษณะเหมือนเป็นรถลูกกลงสูง
ช่วงสายวันนี้เลยเพิ่ง ผ่านมา หมาดๆ นะฮะ จะ ไปแจ้งนะลูก
แล้วพ่อของเด็กในเจมส์

แล้วเหมือนกับมีเด็กน้อยเดินตามมาด้วย
น่าจะเป็นลูกน้องเป็นลูกน้องเป็นลูกน้อง

มีอีกสักคนสองคนเป็นผู้ใหญ่

หลังจากนั้นปรากฏภาพในเจมส์

ดูภาพฮะนี่ฮะคุณผู้ชมพัดลม
ที่นอนหมอนมุ้งขนทั้งหมดนี้

ครับ อ้าว ไปไหนกันเนี่ย

ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวให้ลูก

เดี๋ยวก็จะเลิกกันไปเนี่ยฮะเห็นไหมขนข้าวขนของเนี่ย
เราไปตรวจสอบเรื่องนี้ที่โรงพักษพเมืองสมุทรปราการครับ
เห็นว่าจะนำตัวเด็กสอบปากคำกับสหวิชาชีพ

แล้วก็ก่อนหน้านี้พมแจ้งว่าเด็กยังไม่พร้อม
มีอาการนิ่งถามอะไรก็ไม่ตอบ
หลังจากสอบปากคำถ้าได้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
เดี๋ยวคงจะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมาย
รวมถึงถ้ามีคำชี้แจงจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย